นี่พูดถึงเรื่องบนท้องถนนแล้วมาต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถฉุกเฉิน
คือเขาก็เปิดไฟไซเรนนี่แหละเราก็รู้กันอยู่ว่า
เราเห็นรถแอมบูแลนซ์รถกู้ชีพฉุกเฉิน
ต้องรีบหลีกทางให้ เขาเปิดไฟสัญญาณแล้ว
แล้วก็คันนี้เขาบีบแต่ด้วยนะไล่คันหน้าให้หลบทางหน่อย
แต่คันหน้า คันหน้าไม่หลบค่ะ
นอกจากไม่หลบไม่พอนะยังเบรกให้กับรถฉุกเฉินเนี่ย
เสียจังหวะจะจิ้มท้ายหลายรอบแล้ว
แล้วในรถฉุกเฉินมีคนท้องแก่ใกล้คลอดนะคะ

นี่นะครับในรถมีหญิงใกล้คลอดนะครับ
ไม่ยอมหลบทางนะครับไม่ยอมหลบทางนะ
มีเบรกใส่เลยนะครับมีเบรกใส่เลยนะครับ
มีเบรกใส่เลยนะครับมีเบรกใส่เลยนะครับ หนึ่งแซงเลยพี่
คุณผู้ชมคือในคลิปนี้เมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมคะ
เสียงผู้หญิงร้องเนี่ยเพราะว่าเธอก็เจ็บปวดอะ
คลอดลูกอยู่แล้วอะค่ะแล้วรถข้างหน้าเนี่ย
เป็นรถเก๋งสีเทาเนี่ยคือเขายังไม่ยอมหลบสักทีนึง
ซึ่งผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะเขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็โพสต์คลิปนี้แล้วก็เขียนข้อความแบบนี้เลย
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาประมาณ สองทุ่มห้าสิบหก นาที
ได้รับแจ้งมีหญิงใกล้คลอดบริเวณสี่แยกการเคหะบางพลี
ท้องที่สองมีอาการน้ำเดินจึงรีบเข้าช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลบางพลี
โดยระหว่างทางก่อนจะถึงโรงพยาบาลประมาณหนึ่งกิโลเมตร
รถพยาบาลต้องชิดขวาเพื่อเลี้ยวเข้าโรงพยาบาล
แต่จู่มีรถเก๋งคันหนึ่งไม่ยอมหลีกทางให้แล้วยังแกล้งเบรกอีก
แม้ว่ารถฉุกเฉินจะเปิดไซเรนมีเสียงหวอขอทาง
แต่รถเก๋งก็ยังไม่หลีกทางให้แถมเหยียบเบรกเป็นระยะ
โดยไม่มีเหตุจำเป็นรถก็ไม่ได้ติด
หลีกทางหรือจะหลบให้ก็ไม่ได้
สุดท้ายเมื่อมีเสียงร้องของหญิงสาวท้องแก่
เจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจหาช่องหาจังหวะแซงเอง
เพื่อนำตัวคุณแม่ท้องแก่ส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา
พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปคนมาตำหนิ
รถเก๋งสีเทาคันข้างหน้าเพียบเลยนะ
ว่าทำไมไม่ยอมหลบให้แล้วแถมพฤติกรรมยังมาเบรกแกล้งรถฉุกเฉินอีกด้วย
เรื่องนี้นี่แน่นอนว่าในโลกโซเชียลมีเดียเขาก็เปิดวาร์ปกันแน่นอน